สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะยังคงดราม่าอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับหญิงแกร่งอย่างพี่บุ๋มปนัดดา
ของสิบสามหมูป่านั่นเองนะคะคุณผู้ชมคือพี่บุ๋มเนี่ยเขาเข้ามาเป็นผู้ดูแลบริษัทสิบสามหมูป่า
จัดการเกี่ยวกับค่ายหนังในเครือ Netflix ที่ confirm แล้วว่าได้ลิขสิทธิ์ สิบสาม หมูป่า
ไปสร้างฉายทั่วโลกซึ่งเจ้าตัวแจ้งว่าช่วยในฐานะที่ปรึกษากิติมศักดิ์ค่ะ
ไม่ได้เงินสักกว่าบาทที่บินไปบินมาเสียเวลาประชุมก็ไม่เคยได้ค่าตอบแทนเลยนะคะ
ที่สำคัญพี่บุ๋มขอแจ้งว่าที่น้องหมูป่าได้เงินคนละสองถึงสามล้าน
จริงแล้วหากหักโน่นนั่นนี่แล้วเนี่ยได้จริงคนละไม่กี่แสนบาท
พร้อมกับยืนยันว่าจำนวนเงินดังกล่าวไม่ใช่ค่าตัวในการแสดง
แต่เพราะได้เอาเรื่องราวชีวิตของพวกเขาไปสร้างก็เท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทไม่ได้ตังค์แล้วก็ไม่ขอเรียกตังค์
ไม่มีการส่งบินค่าเดินทางไปด้วยนะคะเพราะว่าเราถือว่าเราทำด้วยใจ
หลายคนบอกได้คนละหลายล้านเลยเหรอนะ
ค่าตัวสองถึงสามล้าน สองถึงสามล้านแต่คุณต้องฟังก่อนนะ
ว่ามันมีการสองสามล้านนั่นหมายถึงว่ากี่ปีที่หักเปอร์เซ็นต์
กี่ปีที่จะได้อย่างเช่นเซ็นสัญญาปุ๊บได้เท่านี้
ไม่ได้สองถึงสามล้านเลยกว่าน้องจะได้ตังค์หลายปีค่ะ
ที่เห็นคุณเห็นเนี่ยอีกหลายปีแล้วก็แถมรายได้ส่วนหนึ่งของน้องทุกคนเนี่ย
จะหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อให้องค์กรการกุศลอีก
ที่มาช่วยเหลือน้องให้กับจ๋าแซมอะไรอย่างนี้
เรื่องราวของเขาตลอดทั้งชีวิตเขาจะไม่สามารถไปนั่งเล่าออกรายการทีวีหาตังค์
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเงินสองถึงสามล้านเนี่ยจริง
พอหักค่าใช้จ่ายต่างแล้วเนี่ยน้องได้เงินแค่ไม่กี่แสน
แล้วไม่ได้ในเร็ววันนี้นะ ให้หนังสร้างเสร็จ ต้องรอ
ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นหมดแล้วแล้วตัวพี่บุ๋มเองเนี่ยก็ไม่ได้เงินอะไรเลย
เข้ามาจัดการดูแลความเรียบร้อยเท่านั้นเองนะคะ